ต้องบอกว่าเดือดปุดเลยทีเดียว

เจเอกกี้เขาไปรับงานอีเวนต์งานหนึ่ง

เป็นแบบสาวชุดใหญ่มาเลยนะคะ

ให้เข้ากับทีมงานที่เขาไปไง เขาไปทีมงานแบบชุดชั้นในนะคะ

มีพิธีกรฝีปากกล้านะคะ

ก็จัดรายการไปนะคะเป็นรายการบันเทิงค่ะ
ออกปากเมาส์ในทางเสียหายเหมือนกัน
เมาส์ถึงพี่เอกกี้นี่แหละนะคะ
เจ้าตัวได้ยินแล้วก็เห็นคลิป
รายการนั้นออกอาการไม่ไหวเหมือนกันนะคะ

แท็กไปถึงอีกฝ่ายสามโพสต์

บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก

และจะไม่ยอมอยู่เฉยอีกต่อไป
งานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงมากดไลค์

ก็เลยขอพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองอีกครั้ง
แสบแซ่บไม่แพ้กันเลยค่ะ

สิ่งที่พี่ต้องการพี่โฟกัสแค่ว่า
คนทำผิดพี่อยากให้เขารู้ตัว

ถูกว่าอยากจะด่าใครก็ได้มันทำได้ยังไงถ้ายังไม่หยุด
เจอกันแน่นอนพี่จะรวบรวมรายชื่อ
ของดาราศิลปินที่เขาพร้อมนะฮะ

อย่างนี้ต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานนะ

อันนี้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะไม่ใช่แต้วนัทพรนะคะใครคะ

เจ้าแม่นาคีมาค่ะคุณนะฮะ
ค่อยหลังการให้สัมภาษณ์ไปไม่ทันไรนะคะ

คุณบอกว่าออกไป สาม ฉบับใช่ไหมแถลงเหมือนแบบคล้ายๆแถลงการออกฉบับที่สี่
ล่าสุดนะคะบอกว่าได้รับข้อความขอโทษ

แต่คู่กรณีโดยตรงกลับนิ่ง
แล้วก็อ้างว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
งานนี้นะคะพี่เอกกี้เลยสวนเข้าอีกรอบนึง
ว่าไม่มีดาราคนไหนยอมให้ถูกวิภาควิจารณ์ในทางเสียหายหรอกนะ
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่นค่ะ
แถมสวนกลับแบบแสบคันมั่นใจว่า
คู่กรณีหน้าแย่กว่าตนแน่นอนค่ะคุณ แล้วคือเพื่อน
เพื่อนในวงการเนี่ยก็พากันมาอัพภาพคู่กับพี่เอกกี้นะ